ตอนนี้นะครับผมหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะครับ inbox มาหา

บอกว่าต้องทำยังไงดีครับพี่ออกข่าวแบบนี้ ผมเสียหายนะ
ทีมงานผมบอกว่าใครเสียหายฟ้องเลย
มันบอกว่าฟ้องใครครับพี่ฟ้องผู้หญิงใช่ไหมครับ

หมายถึงว่าเขาเสียหายยังไงหมายถึงว่า มันเสีย

ท่านยังมีความคิดจะฟ้องผู้หญิงอีกเหรอ
เฮ้ยท่านมีความเป็นลูกผู้ชายปะเนี่ย

อันนี้คือใครคือกรปื๊ดหรือน้องหลังหรือใคร

ปื๊ดหมายถึงว่าปื๊ดข้องใจว่าเอ๊ะอย่างนี้ปื๊ดเสียหาย
เสียหายหรือเปล่าเฮ้ยหน้าดูหน้าเขาด้วย
ถ้าพวกท่านไม่ถือดาบถือมีดไปหาเขาเนี่ย
เขาจะถูกฟันไหม ผมถามท่านนะ
ท่านเนี่ยเอาเวลาที่ท่านคิดว่าท่านจะไปฟ้องเขาอะ
มาเยียวยาดูแลเขาดีกว่าแล้วผมฝากตรงนี้เลยนะ ครับ
ถ้าท่านคิดจะฟ้องเขาท่านฟ้องเลยแล้วผมจะเอาทนายช่วยเขา
แล้วถ้าสมมุตินะ ท่านไม่สำนึกนะ
เดี๋ยวผมก็ จะเอากับท่านให้สุดทางสุดลิ่มทิ่มประตูอ่า อ่า
เออมาคนละยกครับอะ ขอคำหนึ่งได้ไหมคะ
คุณยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า อันนี้คุณแม่ฝากถามเลย
ใช่ค่ะคุณยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่าสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้
ธนกิจครับ ทางฝั่งผู้ต้องหาเขาบอกเขาดูรายการอยู่
เขาบอกอย่างนี้เขาเสียหายเขาจะฟ้องน้องเขาจะฟ้องคุณแม่

ฟ้องได้เลยครับไม่ไม่ต้องกังวลครับผม ผมมีทนายความเอ่ออยู่ในในที่ทำงาน
ในสำนักงานแล้วนะครับก็พร้อมช่วยเหลือไม่ต้องกังวลแล้วครับ
ห้าวอย่างนี้ก็ห้าวก็รอเข้ารอก้าวเข้าเรือนจำ อ่า ผมข

ไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอครับว่าคนห้าวกินข้าวผ่านทูบ
ผมเนี่ยไปชวนกับผู้ที่มีอิทธิพลมาทั่วประเทศแล้ว
ยิ่งกว่าคุณผมก็เอาเข้าคุกมาแล้วนะครับ
ผมบอกเลยอย่างท่านนะพวกท่านท่านเนี่ยผมไม่กลัวหรอกครับนะ
ท่านมาเลยนะซัดกันให้เต็มที่นะผมเข้าข้าง
น้องนะเขาถูกฟันหน้าเย็บสองร้อยเข็มมีแผลในใจ
ถ้าผมช่วยน้องเขาไม่ได้ไม่ต้องเรียกผมว่ากันจอมพลังครับ อะ
ส่วนน้องปื๊ดนะหรือว่าน้องกรหรือว่าน้องหลังก็แล้วแต่พี่ฝากอย่างนี้ก็แล้วกัน เรื่อง

เดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อวันนี้หมดหมดเวลาจริงๆ

วันนี้หมดเวลาจริง แล้วเดี๋ยวตามกันต่อฝากด้วยคุณแม่เป็นกำลังใจให้ ยินดีครับ
ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม